สมก็คืออาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน
หลายคนอาจจะคิดว่าการทำงานกับชุมชนกับหมู่บ้านเนี่ย
จะไม่มีเรื่องของความทันสมัยเข้ามาเกี่ยวหรือเปล่า

เพราะตอนนี้มีแอปพลิเคชันอสมออนไลน์
ที่ภาคเอกชนเขาทำงานร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขจัดทำขึ้นนะครับ
เรื่องราวความทันสมัยของอสมกับอสมออนไลน์นี้เป็นอย่างไร
ติดตามได้จากคุณจิรภาสุริสุขกันเลยครับ
ทุกๆเดือนอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน
หรืออสมในบ้านหนองว้า หมู่ห้า อำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด
จะต้องออกตรวจเยี่ยมอาการผู้ป่วยติดบ้านหรือติดเตียง
หลังตรวจเสร็จ อสมจะจดบันทึกอาการ
และถ่ายภาพรายงานการตรวจสภาพอาการของผู้ป่วย
สภาพแวดล้อมภายในบ้านส่งไปยังผู้อำนวยการ
พยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านนา
หรือรพสตจังหวัดร้อยเอ็ด
จากเดิมที่ต้องเดินเท้าหรือขับรถเข้าไปเพื่อส่งรายงาน
แอปพลิเคชัน อสมออนไลน์
จะช่วยลดขั้นตอนการทำงานของอสมและแพทย์
ทำให้การส่งข้อมูลด้านงานสาธารณสุข
ทำได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้นค่ะ
ไลน์นะครับทางไลน์ ไปเจออุปสรรคตัวตัวหนึ่งก็คือสิทธิของคนป่วยที่เขาไม่อยากให้เราเปิดเผยว่าเขาป่วย นะครับ พอเรา
ส่งเข้าไปสู่ไลน์มันกระจายไปทั้งหมดเขารู้เขารู้นี่ว่าคนป่วยเขาท้วงท้วงติงมาบอกว่า ฉันไม่อยากให้คนอื่นรู้แล้วคุณไปส่งไปทำไมนะครับพอเรามีแอปของอสมเราสามารถจะส่งตัวนี้หาคุณหมอได้เลยโดยที่คนอื่นไม่สามารถจะอ่านข่าวตรงนี้ได้นะครับนอกจากคุณ
ภายในแอปพลิเคชันนี้ได้ถูกออกแบบมาให้ใช้งานง่าย
ด้วยเมนูภาษาไทยและตัวอักษรขนาดใหญ่
เพราะอสมส่วนใหญ่มีอายุ สี่สิบ ปีขึ้นไป
สามารถส่งข้อความได้ทั้งภาพ เสียง วิดีโอ
พร้อมรับส่งข้อมูลข่าวประกาศต่างๆจากรพสต.
และกระทรวงสาธารณสุขโดยตรง
ทำให้ช่วยคัดกรองข้อเท็จจริงของข่าวได้อีกทางค่ะ
ที่ต้องการอำนวยความสะดวกในการปฏิบัติงานของอสม.
ให้สามารถเข้าช่วยเหลือติดต่อผู้ป่วยและแพทย์ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
ทำให้ชีวิตในการทำงานเขาเนี่ยสะดวกรวดเร็วแม่นยำ
แล้วทันเหตุการณ์มากขึ้นทันทีเลยค่ะ
ยกตัวอย่างเช่นเอาละวันนี้มีโรคมือเท้าปากกำลังระบาดละ
เขาก็สามารถที่จะแจ้งคราวเดียวบนแอปตัวนี้
อสมทุกคนได้รับรู้และป้องกันโรคนั้นได้ทัน
บางครั้งเนี่ยยี่สิบสี่ ชั่วโมงโรคไม่ระบาดละอย่างนี้เป็นต้นค่ะ
แอปพลิเคชัน อสมออนไลน์
และสามารถใช้งานได้กับทุกเครือข่าย
ซึ่งปัจจุบันมีรพสตที่เข้าร่วมแล้ว หกสิบ แห่งทั่วประเทศ
ไปสู่งานสาธารณสุขระดับอำเภอและจังหวัดต่อไปค่ะ
จีรภาสุริสุข ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
ทั้งหมดก็เพื่อให้เข้าถึงชุมชนเพื่อให้เข้าถึงประชาชนมากที่สุดนะครับ
เรื่องของการทำงานของอาสาสมัครสาธารณสุขนั่นเองนะครับ